ข่าวนี้มันเกิดจากเหตุฆ่าตัวตายกัน
แล้วก็กลายเป็นเรื่องของความเชื่อตอนนี้

เพราะว่าหากย้อนกลับไป สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพัน
คนในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับวางยาฆ่าคนในครอบครัวด้วยกัน
จนเสียชีวิตถึงห้าศพ
ใช่คือตอนนั้นจำข่าวได้ที่บอกว่าพ่อมีการผสม
เหมือนกับยาพิษในเครื่องดื่มแล้วก็ให้ลูกดื่มแล้วมีการใช้ปืนยิง

กลายเป็นเหตุล่ำลือเกี่ยวกับเรื่องของผีสาง

กลับไปก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี ห้า
ตำรวจพบศพหญิงอายุ แปดสิบเก้า ปีและ หกสิบเอ็ด ปี
หงายเหยียดตรงถูกคลุมตัวด้วยผ้านวมที่ห้องชั้นล่าง

พบอีกสามศพถูกผูกคอเรียงกันบริเวณราวบันได
คนแรกเป็นหญิงสาววัยรุ่นอายุ สิบหก ปี
คนกลางเป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี
และคนสุดท้ายเป็นชายอายุหกสิบสี่ปี
พ่อของเด็กทั้งสองคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดในบ้านแห่งหนึ่งย่านวงเวียนใหญ่ครับ
และทั้งห้าคนที่เสียชีวิตเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ตำรวจสรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่า
ชายอายุ หกสิบสี่ ปีเป็นคนวางยาฆ่าหญิงสูงอายุ สอง คน
ที่เป็นแม่และพี่สาวที่ชั้นล่าง
ก่อนที่จะมาผูกคอตายพร้อมลูกที่ราวบันได
กลายเป็นห้าศพที่เสียชีวิตภายในบ้านครับ
ตอนนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งนะครับเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
โพสต์เรื่องราวและโพสต์ข้อความว่า
พอมาถึงบ้านเช่าที่จะอยู่เช็คประวัติ
ใช่เป๊ะเลยยืนเข่าอ่อนอยู่หน้าบ้านครับ
ก็คือนางสาวมนศิชาเจ้าเจ็ดหรือว่าคุณโป๊ยเซียน
คุณโป๊ยเซียนได้เล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่มาสอบเข้าวิทยาลัยเพาะช่างได้
จึงพากันออกตระเวนหาบ้านเช่าราคาถูกกับเพื่อน
ก่อนจะมาเจอบ้านหลังนี้ย่านวงเวียนใหญ่

เช่าทั้งหลังคุณเท่าไหร่รู้ไหม

เธอก็เลยตกลงจะเช่าบ้านเพราะเห็นว่าราคาถูก

ใช่ครับก็เลยเข้ามาทำความสะอาดบ้าน

เข้ามาเตรียมทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย

คือเขาบอกว่าเพื่อนผู้ชายเนี่ยคือไม่ได้อะไรนะ
ก็ยังขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนปกติอยู่
แต่ว่าเหตุการณ์ประหลาดเริ่มต้นขึ้น

เธอและเขาพวกเธอนะและเพื่อนเนี่ย

หนาวขึ้นมาแบบสถานเลย

ก็ไม่ได้เย็นไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้มีพัดลมนะครับ
และเธอก็ยังได้ยินเสียงคล้ายกับคน

ได้ยินเสียงเหมือนเดินตึกอยู่บนบ้าน
เมื่อขึ้นไปดูก็ไม่พบอะไรครับ
ฟังเสียงของน้องโป๊ยเซียนแล้วก็เพื่อน
เล่าเหตุการณ์น่าขนลุกให้ฟังหน่อยฮะ

เพื่อนก็บอกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคราวนี้ ก็เพื่อนทุกคนก็ตกลงที่จะอยู่
แต่นี่หนูแบบหนูไม่โอเคค่ะที่จะอยู่ตรงนั้น
ก็นั่งคุยกันสักพักว่าจะอยู่ไม่อยู่
แล้วก็มีแบบหนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรคะ
แต่เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนปิดประตูอะค่ะบนบ้านชั้นสอง
แล้วก็เสียงคนเดินอยู่บ้าน เป็นข้างบนเป็นไม้ค่ะ
วันนั้นผมว่าเป็นเพราะฝนใกล้ตกหรือเปล่า
แล้วฝุ่นเยอะด้วยมันเลยทำให้เราอึดอัด
อัดมาจนรุ่นพี่จนรุ่นพี่ที่ชื่อเฮียเบิร์ตอะ
เขาก็บอกว่าแบบแต่บรรยากาศมันไม่น่าทำงานอยู่แล้ว
ไม่อยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมานั่งตกลงกันว่า
เอาไงดีอะไรอย่างนี้ครับว่าจะเอาไหม
ตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่า

ทีมข่าวของเราก็ลงสำรวจตรวจสอบ
ในพื้นที่แหละนะครับเข้าไปในชุมชนแห่งนี้

ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าช่วงแรกก็มีเรื่องเล่นลับ
เรื่องของอาถรรพ์เกี่ยวกับครอบครัวที่เสียชีวิตยกครัวภายในบ้านเช่า
เธอและคนในชุมชนหวาดภาวะเหมือนกัน
ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญ
จากนั้นก็ไปซื้อเสื้อผ้ากระดาษ
ข้าวของเครื่องใช้กระดาษแล้วก็แบงค์กงเต็ก

เพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งไปให้แก่ผู้เสียชีวิตนะครับ

ได้ยินเสียงเหมือนคนลากสิ่งของไปมากับพื้น

เชื่อว่าวิญญาณของครอบครัวที่เสียชีวิต
มาลากสิ่งของที่เผาให้ออกไป
ผมขนลุกเลยคุณ ฟังเสียงของคนในชุมชนสองคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันหน่อยฮะ ค่ะ
ตอนนี้ถามว่ามีไหมไม่มี อืมไม่มีไม่มีแหมเราอยู่กันสุขสบายแล้ว เอา ไม่มีใช่ไหมครับแล้วที่ ที่บอกว่าใหม่
ก็ใหม่อย่างที่ว่าเมื่อก่อนใหม่ก็เจอกันทุกลูก

ก็อย่างที่เคยออกข่าวไปนั่นแหละตอนใหม่นั่นแหละ

ที่เราบอกว่าจะเอาทำบุญกันใช่ไหมเราก็ทำบุญกันอย่างนี้
คนจีนก็มีบ้านเสื้อผ้าของคนจีนถูกป่ะ
เราเผาให้ไงมาเผาหน้าบ้านนี่ไง
แล้วกลางคืนเรานอนเนี่ยคือเขาลากเหมือนให้รู้ว่าเขาย้ายของอะ
คนจีนเขาก็จะเป็นอย่างนั้นไง
แล้วเราก็รู้แล้วแต่กลัวใจตุ๊บอย่างนี้
คือลากแบบสะดุ้งอะสะดุดตัวอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามีบ้านมีเสื้อผ้ามีเงินมีทองของคนจีนไง
เพราะตอนนั้นที่เราบอกว่าเราทำตอนหลังเรามาทำกันไง
มาทำบุญซอยด้วยอะไรด้วย
และตอนนั้นก็คือโอเคไม่มีอะไร
เราก็บอกว่าเรากลัวนะอย่าให้มาเห็น
คือนอกจากที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าผีมาเอาของแล้วนะครับ
ชาวบ้านอีกคนนึงยังเล่าให้ฟังว่า
ตอนนี้หวาดภาวะกับวิญญาณของครอบครัวนี้มาก
เพราะมีคนเห็นวิญญาณคนในครอบครัวนี้ยืนอยู่หน้าบ้านครับ
หลายคนไม่กล้าที่จะออกจากบ้านยามค่ำคืน

ไม่กล้าไปไหนมาไหนแล้วนะครับ โอ้โหคืนนั้นก็น้ำสาดใครนึกใครใครนึกว่าตายแล้วพรุ่งนี้เช้า น้ำท่วมตึกแน่ น้ำท่วมตึกน้ำสาดยังไงครับ ข้างบน

เห็นอะ ก็เห็น ใส่เสื้อตัว ไม่ฝาด หลายคนเขาพูดกันแล้ว เออ ยืนหน้าบ้านเขาอย่างเงี้ย เห็นอะไรคุณพี่ พี่ตาฝาดหรือเปล่า ยืนเกาะประตูเหรอ เปล่ายืนเฉยๆอะ

ใส่เสื้อลายสก๊อตของเขาประจำตำแหน่ง

บางทีมืดเราอย่างนี้ตอนเจ็ดโมงกว่า
ไฟต่างคนต่างไม่เปิดกันอย่างนี้
โมงกว่าคือเช้า เย็นกลางคืนอะ

เขาก็มองอย่างเงี้ยเหมือนกับ

ไม่เคยยิ้มมาเดินหัวทิ่มอย่างนี้

นี่แหละเสียงเจ๊เล่าให้ฟังนะครับดูสิ

ทีมข่าวของเราก็คือไปที่บ้านหลังนี้ด้วย

ทีนี้มีเพื่อนบ้านนะเขาเคยเล่าให้ฟังนะคุณ
เขาบอกว่าบ้านที่ให้เช่าก่อนที่น้องสามคนจะมาเช่าเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยมีคู่สามีภรรยามาเช่าแล้ว

มีคนเอาจดหมายมาให้ที่บ้าน
แล้วบอกว่าเนี่ยรู้ไหมบ้านหลังนี้
เคยมีเหตุฆ่ายกครัวไปค้นเว็บไซต์ดูสิ

หลังจากนั้นเขาอยู่ ยี่สิบ วันเอง

แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครมาเช่าอีกเลย

คือบ้านเป็นลักษณะตึกแถวก็ปลูกติดกัน

แต่ว่าประตูบ้านประตูตึกแถวหลังนี้

บรรยากาศภายในบ้านค่อนข้างจะอับนะฮะ

สภาพตัวบ้านก็ค่อนข้างจะเก่า
ทีมข่าวของเราก็อาจจะไม่ได้ไปดูทุกซอกทุกมุมมากนักหรอกคุณ

เพราะว่าก็พอไปฟังจากชาวบ้านเข้ามาแล้ว
แล้วก็ชาวบ้านเขาก็บอกว่านี่จะเข้าไปจริงเหรอ?
แต่ก็เอาอย่างที่บอกแหละ
คุณกิติศักดิ์เขาก็ไม่ถอยกับเรื่องนี้
ซึ่งเขาก็บอกนะคะว่าชาวบ้านเขามีการทำบุญให้
ตลอดต่อเนื่องทำบุญอุทิศส่วนกุศลตลอด
จริงตอนนี้ชาวบ้านก็ไม่ได้กลัวมากเหมือนแรกแล้ว
แล้วทุกปีเขาก็จะมีพิธีเลี้ยงพระ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แบบไม่เคยขาดเลยนะคะ
เรื่องราวที่น้องโป๊ยเซียนแล้วก็เพื่อนเจอก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
ว่าเป็นอะไรเสียงตึกเสียงเหมือนคนเดินเสียงคนเดินเสียงเหมือนกุกกักลากของอะไรเนี่ย
ปิดประตูเลยยังพิสูจน์ไม่ได้
แต่น้องโป๊ยเซียนบอกไปเช็คประวัติแล้วก็กลัวก็เลยไม่อยู่นะฮะ
แต่ตอนนี้คนที่เขาให้เช่าบ้านเขาก็บอกว่า
ใครที่สนใจอยากมาเช่าก็มาเช่าได้อยู่นะเดือนละ สี่พัน บาท